คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าค่ะมีเหตุสลดนะคะ
เกิดขึ้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีมีวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบหก
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ขี่มาเร็วค่ะ
ปรากฏว่าพุ่งไปชนพระที่บินทบาทอยู่นะคะ
จนพระมรณภาพคาที่เลยค่ะ
โอ้โห ตำรวจก็เลยเดินทางไปตรวจสอบนี่คือสภาพที่จุดเกิดเหตุค่ะ
นี่ค่ะริมถนนโรงแป้งห้วยเฝ้าตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ก็มีกู้ภัยลงพื้นที่ไปด้วยเป็นถนนสองเลนสวนทางกันนะคะ
ริมถนนพบร่างของพระพิสุนอนจมกองเลือดอยู่นะคะ
คือพระทองภูลอาจศึกอายุหกสิบสี่เป็นพระลูกวัดหนองปลือ
พระทองภูลกำลังบินทบาทอยู่ตามบ้านประชาชนริมถนนนะคะ
นี่ค่ะคู่กรณีเป็นชายวัยรุ่นอายุสิบหกนายพรเทพนะคะ
ก็นอนอยู่ข้างถนนร้องโอดโออยู่เหมือนกัน ห่างกันไปนิดนึง
เจ็ดสองห้าสี่ชนบุรีพลิกคว่ำอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่คือรถจักรยานยนต์นะคะชาวบ้านบอกว่าคือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ประมาณเจ็ดโมงเช้าเห็นรถจักรยานยนต์คันนี้ขี่มา
ชาวบ้านยืนยันว่าขี่มาเร็วค่ะ ขี่มาเร็วเสียหลัก
แล้วก็เทโค้งมาพุ่งชนพระทองภูลที่ท่านกำลังเดินบินทบาทอยู่ริมถนน
พระท่านล้มเลยนะคะแล้วประเด็นคือศีรษะท่านกระแทกพื้นถนนอย่างแรงค่ะ
ก็เลยมรณภาพอยู่ตรงจุดเกิดเหตุเลยนะคะนี่ค่ะลักษณะเป็นแบบนี้
วันนี้ค่ะคุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปพบกับพระโยนธิระจิตโทพระลูกวัดวัดหนองปลือ
บอกว่าเส้นทางที่เกิดเหตุเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่หลวงตาทองภูลออกบินทบาทเป็นประจำ
ทุกวันก็จะออกช่วงเวลาประมาณตีห้ากว่าเกือบหกโมงอะค่ะ
ก่อนเกิดเหตุก็สังเกตเห็นแล้วแหละว่ามีรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นขี่มา
แต่ไม่ทันสังเกตว่าขี่มาเร็วไม่เร็วยังไงนะแต่เห็นเห็นว่าขี่มา
พอเดินไปถึงที่เกิดเหตุเห็นว่าหลวงตาทองภูลนอนนิ่งหายใจโรยรินแล้วอะค่ะ
ศีรษะแตกเลือดไหลอยู่เต็มถนนเลยนะคะห่างไปห้าเมตรฝาบาดเนี่ยกระเด็นตกอยู่ที่พื้น
ไกลกันก็เป็นรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นที่ขี่มาชนก็ล้มอยู่
วัยรุ่นเองก็นอนอยู่ตรงนั้นร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดค่ะ
นิ่งเลยมีแต่หายใจแล้วก็ เลือดออกข้างล่าง
ข้างข้างหลังนี่ไหลเยอะแล้วก็หายใจก็ออกฟองเลือดด้วยพอดพอด
ผมถามก็หลวงตาถามเขาก็ไม่ตอบไม่ตอบแล้ว
ไม่รู้คืออาจจะได้ยินแต่โต้ ได้ยิน แต่หลวงตาให้สัญญาเขาให้อนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็
นิจจาวัตสังขาราให้เขา ให้เขาได้ปรับตัว ถึงสงสาร น้ำตาร่วงเท่านั้น
หลวงตายนก็คิดว่าหลวงพ่อพูนเนี่ยน่าจะ ไม่รอดไม่รอดเลย
ดูเพราะดูเลือดไหลแรงแล้วก็รถชนแรงมากครับ
บาทกระเด็นนี้ไปถึง ประมาณนี้ไปถึงเหล็กสิบเมตรได้
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูจุดที่เกิดเหตุกันหน่อยค่ะ คุณคารินทีมข่าวของเราก็ไปสังเกตดูนะคะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นลักษณะทางโค้งถนนสองเลนวิ่งสวนนะคะ ทีมข่าวเลยลองดูเลยลองขับรถ
เริ่มจากหน้าวัด ก็เลี้ยวซ้ายมาตามเส้นทางอะนะคะที่หลวงตาทองภูลท่านบิณฑบาต
ก็ไม่ได้มีไหลทางหรือทางเท้าอะไรลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ครับ
ก็มีย่าขึ้นสูงบ้างสลับกันนะคะ ตอนที่ลงพื้นที่ไปยังมีคราบเลือดอยู่เลย โอ้โห
คุณผู้ชมก็มีรองเท้าตกอยู่ในที่เกิดเหตุคู่หนึ่งใกล้ใกล้กันก็เป็นเหมือนเนี่ยค่ะ
กำแพงเป็นกำแพงโรงงานนะ ช่วงเช้ามืดก็คงจะมืดมากอะค่ะ ครับ
ก็ไม่ได้มีไฟส่องสว่างอะไรเป็นไปได้ว่ารถจักรยานยนต์อาจจะมองไม่เห็น
แล้วก็ขี่มาเร็วแล้วก็เป็นทางโค้งด้วยเนี่ยคราบเลือดยังอยู่ที่พื้นนะคะ
นายพระฤหัสพลับยินดีชาวบ้านที่เปิดร้านขายของชำอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่า
คือทุกวันเขาก็จะเตรียมอาหารข้าวหวานสำหรับใส่บาทหลวงตาทองภูลเป็นพระรูปเดียวที่ใส่บาทเป็นประจำนะคะ
พฤหัสบอกแบบนี้ก็เส้นทางตรงนี้ก็จะมีแค่หลวงตาทองภูลล่ะค่ะ
ที่ท่านเดินผ่านนะคะหลังเกิดเหตุนายพระฤหัสบอกว่าตัวเองกับชาวบ้านแถวนี้ยังคุยกันอยู่เลย
พระท่านเป็นพระที่ดีมากไม่น่ามาเกิดเหตุสลดแบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีพระรูปไหนมาบิณฑบาตเส้นทางนี้แทนตอนนี้ก็ได้แต่ตั้งจิตอธิษฐาน
ขอให้ดวงวิญญาณของหลวงตาทองภูลไปสู่พบภูมิที่ดี
ส่วนวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนเนี่ยค่ะคนที่อยู่แถวนั้นบอกว่าก็ไม่เคยเห็นหน้านะคะ

แกก็จะเดินมาริมถนนเนี่ยผ่านหน้าร้านผมทุกวัน
ครับ แต่เราจะยังไม่ใส่ขาที่ท่านเดินเดิน
ใช่ครับ เขาเดินผ่านหน้าร้านผมไปแล้วผมจะใส่ประมาณเกือบเจ็ดโมงครับ ทุกวัน
เขาว่าไม่น่าเลยเขาบอกเขาก็เตรียมของใส่ไว้ทางนู้นเหมือนกัน
ก็ไม่มีครับแต่ว่าไม่รู้จะมีองค์ไหนมาแทน

จริงก็จะเห็นเนี่ยมันไม่ได้มีขอบทางให้เดินได้นะคะ
ก็หลังจากนี้ทางโรงพยาบาลชนบุรีก็ให้ญาติรับศพของหลวงตาทองภูลไปนะคะ
ก็ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดจังหวัดนครราชศรีมา
ส่วนวัยรุ่นชายวัยสิบหกค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาลแหลมชะบังนะคะ
บาดเจ็บค่ะตาขวาฉีกตาซ้ายบวมปิดเลย
ซี่โครงฝั่งซ้ายมีรอยช้ำโหนกแก้มขวาร้าวนะคะ
ทางตำรวจก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าตอนนี้ยังสอบปากคำไม่ได้นะ
เพราะว่าตัวคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเขาก็เจ็บยังพักรักษาตัว
แล้วก็อาการค่อนข้างหนักเนี่ยนะคะเนี่ยตอนที่เกิดเหตุก็นอนนิ่งร้องโอดโอยอยู่แบบนี้นะคะ
เดี๋ยวถ้าอาการดีขึ้นสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อค่ะ ครับ